คุณผู้ชมฮะอย่าเพิ่งลืมคดีนี้นะฮะตามข่าวใหญ่กันต่อฮะ
คดีอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำอนาจารย์กับหญิงสาวหลายคนนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินสายไปมอบตัว
หลังจากที่ถูกแจ้งความอนาจารย์สาวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ค่ะ
นายปริณพาณิชพักอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
พร้อมกับทีมทนายความเดินทางไปยังสพเมืองเชียงใหม่
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาคดีทำอนาจารย์สาวเชียงใหม่วัย ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ห้ามีนาคมปีหกสี่
และผู้เสียหายเข้าแจ้งความเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี หกห้า
ถือว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อของคดีนี้นะครับ
เมื่อมาถึงนายปรินเข้าพบเจ้าหน้าที่ทันที
โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ
ทีนี้ทางด้านของภูมิกับการสพเมืองเชียงใหม่
ระบุว่าคดีนี้แม้จะเกิดขึ้นตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้ว
แต่ก็ได้รวบรวมพยาหลักฐานที่เกิดเหตุ
ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นโรงแรมกึ่งรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ตำบลแม่เหี่ยอำเภอแม่ขออภัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เชื่อว่ามีมูลในการก่อเหตุจริง
จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาทำอนาจารย์ผู้อื่นต่อหน้าธารกำนันนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ของสาวคนนี้สาววัยยี่สิบห้าปีนะ
แฉออกมาว่าเธอตกเป็นเหยื่อเพราะอะไร
เธอถูกอดีตรองหัวหน้าพักเนี่ยนะ
ชวนเข้าร่วมงานสัมมนาทางเศรษฐกิจหรือคลิปโตอะไรเนี่ยนะฮะ
และปรากฏว่าพอไปถึงโรงแรมหรือรีสอร์ทไม่มีการจัดงาน นะฮะ
เธอก็เลยโวยวายขึ้นเสียงดังเหมือนกันแล้วก็ต่อว่าฝ่ายชาย
ฝ่ายชายบอกว่าไปรอที่ห้องก่อนและอ้างว่าคนจัดงานให้ไปรอที่ห้อง
พอขึ้นไปถึงห้องนะคุณฝ่ายชายก็ชวนคุยเรื่องการศึกษาก่อน
หลังจากนั้นเริ่มชวนคุยเรื่องเพศสัมพันธ์
หลังจากนั้นขอดูลายมือแล้วบอกลายมือดีนะวาสนาดี
หลังจากนั้นเข้ามาจู่โจมฮะกอดจูบหอมแก้มอะไรแบบนี้

ฝ่ายหญิงเขาบอกโอ้โหเขาทนตัวเองไม่ได้เลย

ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เขาต้องมาแจ้งความไว้
เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะครับ
นี่ฮะหลังจากที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายปรินเรียบร้อยแล้ว
ก็จะแจ้งขออำนาจสารออกหมายขังและคัดค้านการประกันตัวนะฮะ
เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติกรรมก่อคดีนี้ในหลายพื้นที่
ซึ่งการให้ประกันตัวก็เป็นอำนาจของศาล
ซึ่งทางตำรวจบอกไม่หนักใจเนื่องจากเป็นการทำคดีตามกระบวนการนะครับ
ส่วนเหยื่อยังใช้ชีวิตตามปกติและมีการติดต่อเจ้าหน้าที่ตลอดนะครับ
ซึ่งทางตำรวจจะดูแลความปลอดภัยให้หากมีการร้องขอฮะ

ทางเพจใหญ่เพจหนึ่งก็คืออีซ้อขยี้ข่าวเนี่ย
มีการโพสต์ภาพแล้วก็บทสนทนา
เป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะเหมือนใส่เสื้อแล้วก็ถกออกมานิดนึงเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่เสื้อด้วยซ้ำผ้าขนหนูผืนเดียว
แล้วก็ข้อความระบุว่าอันนี้อีซ้อขยี้ข่าวเขาเขียนข้อความไว้นะ
ตั้งใจส่งภาพนี้มาให้บอกแค่บรรดาคนที่ร่วมมือและออกมาแฉเตรียมตัวให้ดีเถอะ
เพราะอดีตนักการเมืองกำลังซุ่มรอสวนกลับ
โดยการงัดหลักฐานมายืนยันว่าสาวหลายคนเนี่ย
เต็มใจใช้คำนี้นะเพจเขาใช้คำนี้
หลายคนเต็มใจอ่อยยั่วยวนกับเขาเอง

และที่เห็นในข่าวเป็นการจัดฉากดับอนาคตทางการเมือง

คุณผู้ชมฮะอันนี้เพจเขาเอาภาพนี้
แล้วก็เหมือนบทสนทนามาให้ดูคุณ
ข้อความในการสนทนาก็ประมาณว่า
ขอตามไปด้วยนอนด้วยที่ร้อยเอ็ดได้ไหมคะ
ฝ่ายหญิงพูดแล้วก็ฝ่ายชายบอกสุขสรรค์วันเกิดครับ
ฝ่ายหญิงบอกขอของขวัญวันเกิดของหนูล่ะคะอะไรประมาณนี้

เพจอีซ้อขยี้ข่าวเนี่ยเอามาเปิดเผยเลยเหรอ

บางคนบอกว่าตามไม่ทันแล้วนี่มันคดีไหน

ทีแรกยังไม่คิดถึงขนาดนั้นแต่พอคุณพูดปุ๊บงงไปหมดเลยตอนนี้
แต่อันนี้ก็อย่างที่บอกแหละคือเขาก็ยังไม่ได้ยืนยันว่า

เป็นข้อความจริงไหมเป็นแชทจริงไหม

หัวจะปวดไปหมดแล้วค่ะเวลาตามข่าวแต่ละเรื่องแต่ละทีเนี่ยนะคะ